ขโจรค่ะคุณผู้ชมค่ะออกอารวาส
คราวนี้เนี่ยมันเลือกช่วงเวลานะช่วงนี้ร้านสถานบันเทิงเขาปิดไง

พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะอยู่ที่อุดรนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางเจ้าของร้านอาหารที่เขาได้รับความเสียหายเนี่ย
เขาก็พาผู้สื่อข่าวไปชี้ให้ดูเลย
นี่นี่ขโมยมันเข้ามาแล้วมันทำอะไรกับร้านบ้าง
ผู้เสียหายเนี่ยนางสาวถิติยาพรเชื้อทองวัยยี่สิบสี่ปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านในซอยชายางกูลสี่สิบที่ตำบลในเมือง
อำเภอเมืองอุบลรัชธานีก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วค่ะ
บอกว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยของ
ขโมยแอร์ขโมยเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสิบรายการในร้านนะ
มูลค่าทรัพย์สินที่มันเสียหายไปเนี่ยคุณตั้งสองแสนกว่าบาทแน่
นี่ยังไม่รวมความเสียหายของตัวร้านแล้วก็พวกระบบไฟ
ตัวร้านเวลาเขามางัดแงะมันก็พังเสียหายถูกไหมคะ
ระบบไฟที่เขามาตัดสายไฟมาตัดมอเตอร์อะไรอีก
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเธอบอกบอกว่าเพิ่งจะรู้
ว่าของในร้านถูกขโมยช่วงบ่ายเมื่อวานเอง
คือมีตำรวจสายสืบติดต่อมาขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้าน
เพราะว่าจะหาเบาะแสของคนร้าย
คนร้ายเข้ามาขโมยของในร้านอาหารในซอยเดียวกัน
ห่างออกไปจากร้านของเธอประมาณสักห้าสิบเมตร
ทีนี้เธอก็ตำรวจจะเข้ามาดูใช่ไหม
ก็เลยเข้ามาเปิดร้านจะดูกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าเอ้าไม่ใช่แค่ร้านนั้นที่โดนขโมยนะ
ร้านฉันก็โดนด้วยเนี่ยเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามางัดขโมยของ
ตรวจสอบทรัพย์สินปรากฏว่าทีวีสามสิบนิ้ว
สนุกเกอร์ขนาดเล็กพัดลมตั้งพื้น
อ่างล้างจานเครื่องครัวโน้ตบุ๊ก
เครื่องเสียงถังแก๊ส ฟางก้อนมันยังเอาไปอะคุณผู้ชม
คอมเพรสเซอร์ตู้แช่อาหารอุ้ยระบบไฟก็โดนถอดแยกชิ้นส่วนไปหมดเลย
คือเลือกนะเขาจะตัดออกไปเฉพาะอันที่มันเป็นปลั๊กไฟ
พวกอลูมิเนียมทองแดงเดาว่านะคุณผู้ชม
เอาพวกทองแดงไปขายของเก่าไปขายเศษเหล็ก
ส่วนกล้องวงจรปิดตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ว่าเห็นคนร้ายหรือเปล่าทีนี้พอไปตรวจสอบเนี่ย
คนร้ายเนี่ยเขาดันดันกล้องให้มันแหงขึ้นไปบนหลังคา
เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้เห็นชัดชัดนะซึ่งเจ้าของร้านเนี่ย
บอกว่าโหโควิดแบบนี้ร้านปิดไม่มีรายได้
แล้วต้องมาเจอแบบนี้อีกมันอึ้งมันพูดไม่ออกเหมือนกัน
ไม่คิดนะว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ทีนี้ค่ะทางด้านเจ้าของร้านอาหาร
บอกว่าช่วงบ่ายนะเมื่อวานก็นัดช่างเข้ามาจะทำความสะอาดแอร์
ปรากฏว่าเอ้าแอร์เนี่ยถูกคนร้ายรื้อ
และแถมพวกปลั๊กไฟหลอดไฟสายไฟเนี่ยนะก็โดนตัดไปเหมือนกัน
มูลค่าความเสียหายเนี่ยแสนกว่าบาท อันเนี้ยยังไม่รวมความเสียหายที่ตัวร้านที่มันโดนงัดโดนแงะนะคะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหเสียความรู้สึกสุดๆเลย ร้านโดนปิด
ขโมยมาเยอะแบบนี้เนี่ยแหมต้องเสียตังค์ซ้ำซ้อน
คนที่จะมาดูแลรับผิดชอบก็ไม่มีเยียวยาก็ไม่มี
มีแต่คำสั่งปิดอย่างเดียวคือทางคุณกวีพฤษ
เจ้าของร้านอนานัสเนี่ยนะเขาบอกว่าปิดมาตั้งแต่มีนาคม
จนถึงทุกวันนี้นะผมยังจ่ายตังค์ให้ลูกน้อง
ยังต้องจ่ายค่าเช่าที่ต้องจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟอะไรอยู่เลย
อยากให้เสียงของผมมันดังไปถึงหน่วยงานรัฐ
ช่วยดูแลช่วยจัดการหน่อยนะ ทีนี้ค่ะทางตำรวจนะคะ
ก็มีการส่งชุดสืบตรวจกล้องวงจรปิดไล่ดูเลย
ตามเส้นทางร้านตรงนี้ไปดูพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วคือตำรวจก็อยากรู้แหละว่ามีร้านอื่นโดนอีกไหม
คนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นชาวบ้านทั่วไป
เพราะว่าการที่คนร้ายขโมยไปเนี่ยเขาขโมยไปเป็นชิ้นส่วนไง
ชิ้นส่วนทองแดงอลูมิเนียมสายไฟพวกนี้
เอาไปขายได้ขายของเก่าแล้วก็ได้ราคาสูง
แต่ไม่ได้ขโมยอย่างอื่นไปนะเข้าของในร้านนะฮะ
สองเหตุในพื้นที่อุบลราชธานีเราไปต่อกันที่กาญจนบุรีคุณ

พ่อค้าแม่ค้าที่แยกวังสารพีเขามาเตือนบอกว่าต้องระวัง
ระวังใครนี่คุณผู้ชมดูสิคะเจ๊คนนี้เขาบอกว่าหลายรอบแล้ว
มาขโมยของทางร้านนะนะบอกว่าไม่ใช่ไม่รู้รู้
ตักเตือนไปหลายรอบแล้วตอนแรกอะนะไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ว่ามีป้าข้างบ้านมาบอกเห็นจะเลยค่ะ
ว่ากำลังขโมยของแล้วเนี่ยแหมของรอบนี้ที่ขโมยอะ
มูลค่ามันไม่ได้เยอะแต่ไอ้รอบก่อนก่อนเนี่ยโอ้
เอาไปก็หลายพันบาทอย่างที่บอกไงว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้เลยโทรศัพท์ไปสอบถามคุณมุก
ที่เป็นเจ้าของโพสต์คุณมุกก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าป้าคนนี้มาเดินอยู่แถวนี้สักประมาณสองเดือนแล้ว
ชาวบ้านเขาจะพูดถึงพฤติกรรมของป้า
เขาเรียกกันว่าเจ๊คนนี้เนี่ยนะมาแล้วก็มาหยิบฉวย
มาเอ่อฉกข้าวของของคนอื่นครับเวลาใครไปตลาดเนี่ย
กับข้าวไว้ไม่ได้เลยนะคุณวางไว้หน้ารถป้าแกก็จะมาหยิบไปเลย
ทีนี้ต้องไปแจ้งความกับตำรวจแล้วล่ะค่ะ
หลักฐานมันเห็นชัดเลยเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีและที่สำคัญไม่อยากให้ป้าทำแบบนี้อีก
เพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะ ครับ